แพ้ครั้งแรกในรอบเกือบสองปีแน่นอนแพ้แบบนี้ก็ต้องมีการปลุกใจกันหน่อย
ไว้ที่ สี่สิบสาม เกมแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นการแพ้ในฟุตซอลลีกครั้งแรก
ในรอบเกือบสองปีเลยทีเดียวครับ
ก่อนเกมนั้นได้เปิดมือถือโชว์ภาพปลาโลมาให้กับนักเตะทุกคน
ได้ดูในห้องแต่งตัวพร้อมกับให้ข้อคิดว่าโลมานั้นอยู่กันเป็นฝูง
ขณะที่ฉลามชอบฉายเดี่ยวครับหากโลมาเกาะกลุ่มช่วยกัน
ฉลามก็ทำอะไรไม่ได้จนทุกคนนั้นเกิดแรงฮึด
ที่จะเอาชนะแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ
และไปปิดท้ายที่โค้ชเอกวิสารไหมวิจิตรนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าได้ลาออกจากการคุมทีม Bangkok บี ที เอส
เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานที่พาทีมแพ้สามนัดรวดถือว่าเป็นโค้ชคนที่สองนะครับ
ที่ลาออกต่อจากสืบพงษ์วงสุวรรณของทีมมภาคขอนแก่นครับส่วนโปรแกรมการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีในวันพุธนี้นะครับ
เวลาสิบหกนาฬิกาเป็นการพบกันของสองทีมจากเมืองหลวงนะครับ
แบงคอก บี ที เอส จะเปิดบ้านพบกับบางกอกซิตี้นะครับ